ท่านผู้ชมครับที่อุดรธานีตอนนี้เจ้าหน้าที่แล้วก็ชาวบ้านกำลังช่วยกันตามหาผู้ชายคนหนึ่งนะครับ
ก็ยังไม่แน่ใจว่าจะหลงป่าหรือว่าจะหนีหายไปในพื้นที่แถวไหน
นะครับเพราะว่าผู้ชายคนนี้ที่ชื่อนายสถิต
นามสกุลอาวะแสงชื่อเล่นชื่อฮอน

เขาเป็นชาวตำบลกุฎหมากไฟอำเภอหนองบัวซอนะฮะหายไปยี่สิบเอ็ดพฤษภาคม
ในพื้นที่ป่าที่ขึ้นไปแต่นี่คือภาพตั้งแต่ช่วงก่อนเกิดเหตุ
ตามข้อมูลคือ สิบแปด พฤษภาคม ครอบครัวได้พานายสถิตคนนี้มาบวชแก้กรรม
ซึ่งเจ้าอาวาสวัดภูตภาวทองในพื้นที่เนี่ยบอกว่ายังบวชไม่ได้ยังบวชให้ไม่ได้
เพราะนายสถิตไม่สามารถท่องบทขานนาคได้ก็ให้อยู่ที่กุฏิท่องให้ได้ก่อน
อยู่นายสถิตเหมือนกับมีอาการเครียดจนอาการที่เป็นอาการทางจิตที่ต้องกินยาอยู่ตลอดเนี่ยกำเริบขึ้นมานะครับ
แล้วก็เดินออกจากวัด ไปตั้งแต่เช้า ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมนะครับโดยโทรไปสั่งลายาดเอาไว้ด้วย
มีคนเห็นว่าหายเข้าไปทางป่าที่อยู่ด้านหลังวัดญาติญาติก็ไปแจ้งตำรวจ
นะครับเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องรวมทั้งตำรวจก็มาช่วยกันตามหาตัว
วันที่หายไปแต่งชุดสีขาวนะครับที่เอวก็มีผ้าคล้ายกับสีคล้ายจีวรพระเนี่ยผูกอยู่ด้วย
ศีรษะเนี่ยโกนเรียบร้อยแล้วนะฮะเตรียมบวชแล้วแต่ว่ายังท่องบทขานนาคไม่ได้
ส่วนที่กำลังกันค้นหาร้อยกว่านายนะครับเจ้าหน้าที่ทุกหน่วยปูพรมค้นหาตามถนน
ที่เป็นถนนตัดผ่านขึ้นป่าในเขตอุทยานแห่งชาติภูเก้าภูพานคำ
แต่เนื้อที่ป่าแห่งนี้เนี่ยแสนกว่าไร่นะครับอยู่ในพื้นที่ครอบคลุมสามจังหวัด
อุดรธานีขอนแก่นหนองบัวลำพูแต่ยังไม่เจอนะครับตั้งแต่ยี่สิบเอ็ดพฤษภาคม
ที่คาดว่าจะเข้าไปประมาณ บ่ายสองเนี่ยนะที่จะเข้าไปนะครับแต่ตอนเช้าเนี่ยเขาโทรสั่งลายาดเอาไว้นะครับ
มีเจ้าหน้าที่หน่วยพิทักษ์อุทยานบอกว่าช่วงบ่ายสอง ยี่สิบเอ็ดพฤษภาคม
มีชายรูปร่างสันทัศน์ศีรษะโล้นสวมชุดขาว เดินผ่านจุดตรวจโนนหัวช้างไป
ซึ่งจุดนี้ห่างจากวัดประมาณสิบสองถึงสิบสามกิโลเมตรอยู่ในเขตตำบลโนนสมบูรณ์
อำเภอเขาสวนกวางจังหวัดขอนแก่นแล้วตอนนั้นเจ้าหน้าที่พยายามเรียกนะ
แต่เขาก็ไม่ตอบรับอะไรสี่โมงเย็นวันนั้นยี่สิบเอ็ดพฤษภาคม
ชาวบ้านบอกว่าเห็นผู้ชายลักษณะแบบนี้ไปอยู่ที่หมู่บ้านโนนหัวช้าง
แล้วช่วงค่ำวันเดียวกัน มีคนบอกว่าเห็นผู้ชายลักษณะ
แต่งตัวแล้วก็ศีรษะโล้นเหมือนกับนายสถิตเนี่ยนะครับ ไปอยู่ที่ศาลาใต้ต้นโพ
ข้างรั้ววัดสุริมงคลตำบลโนนสมบูรณ์อยู่ที่สารานะนอนอยู่
นะครับ ญาติญาติกับผู้ใหญ่บ้านเองนะครับก็พยายามช่วยกันหาทำพิธี
ขอคำมาเปิดป่าโดนบันดาลให้เจอตัวเท่ากับว่าไม่รู้ว่าอยู่ในป่า
หรือว่าเดินไปเรื่อยตามพื้นที่หมู่บ้านต่างเอาเป็นว่าตอนนี้ยังไม่เจอตัว
สถิตอาวแสงหรือนายฮ้อนนะครับซึ่งเพิ่นได้หายไปจากวัดแห่งนี้เพิ่นมาเตรียมตัวว่าสิมาบวชนั่นละกับบ่รู้เหตุผลกลใดนะเพิ่นได้หนีไปนะครับก็ขอเจ้าที่เจ้าทางเจ้าพระภูมิเจ้าที่วัดภูตะเภาทองปู่พญานาคราชมุจลิน
ก็ขอให้ท่านได้นำปกปักรักษานายฮ้อน หรือว่านายมิตรอวแสน
ให้ได้กลับมาสู่อ้อมกอดของพี่ของน้องของพ่อของแม่ของลูกของเมีย
คือทางครอบครัวเนี่ยบอกว่านายสถิตนะปัจจุบันอายุสี่สิบนะฮะแต่ว่าตอนเป็นวัยรุ่น
เนี่ยเขาเคยติดยาเสพติดจนมีอาการประสาทหลอนต้องพาไปบำบัดไปรักษาตัว
แต่ก็ไม่หายขาดนะครับก็ต้องกินยาอยู่ตลอดนะฮะ
อาการทางประสาทอะไรพวกนี้นะครับ
ล่าสุด ไปดูดวงกับหมอดูบอกว่านายสถิตเนี่ยมีกรรมต้องบวชแก้กรรมเจ็ดถึงสิบห้าวัน
บวชแล้วอนาคตจะเจริญรุ่งเรืองนายสถิตเองเขาก็ไม่อยากบวช
ญาติบอกนะเพราะไม่ใช่แล้วฮะเขากลัวว่าถ้าเขาบวชเนี่ยเขาจะรักษาศีลไม่ได้
แล้วเดี๋ยวจะกลายเป็นว่าเขาก็มาสินขาด มาอาบัติเนี่ยปฏิบัติตัวไม่ได้
ก็ญาติเขาบอกต้องบวชพอมาบวชปรากฏว่ายังไม่ทันได้บวชท่องบทขานนาคไม่ได้
คุณคารินกระมุดโยธินผู้สื่อข่าวของเราวันนี้ก็ลงพื้นที่ไปที่วัดภูตภาวทองนะครับ
ได้คุยกับทางภรรยาของนายสถิตชื่อนางจิตติมานะครับ
บอกว่าสามีนี่ก็เครียดขาดรายได้นะเนื่องจากต้องปิดร้านขายก๋วยเตี๋ยวที่นครปฐมด้วย
ช่วงโควิดสิบเก้าก็มาอยู่ที่บ้านเกิดที่อุดรธานีนะครับ
รักษาอาการด้วยการกินยาเกี่ยวกับเรื่องของอาการทางจิตประสาทหลังเสพยาเสพติดเนี่ยมาตลอด ยี่สิบ ปี
ช่วงอยู่วัดก็มักจะโทรมาพูดคุยกับพี่สาวพี่ชาย
รวมทั้งตัวภรรยาด้วยเกี่ยวกับความเครียด

คนในครอบครัวตอนนั้นก็ประเมินแล้วว่า
สงสัยต้องไปรับไปหาหมอแล้วมั้ง

มากก็คือจะจำไม่ได้
คือสมองนี่จะคิดไปอย่างอื่น

พอมาเครียดคิดไปเองอย่างนี้ มันจะลืมหมดเลย

อยากให้แบบมาด้วยแบบ

อยากให้กลับมาทุกคนเป็นห่วงแล้วก็รักคิดถึง
แรงแรงใจพี่น้องเนี่ยเขาช่วยกัน

ถ้าใครพบเห็นก็อยากให้พาเขามา
ภรรยาบอกว่าก็คุยกันในครอบครัวแล้วถ้านายสถิตกลับมาเนี่ยนะ
จะบวชไม่บวชทีนี้ก็ไม่บังคับแล้วนะครับตอนนี้ที่เป็นห่วงที่สุดก็คือ
ขาดยามาสามวันแล้วเกรงว่าอาการจะกำเริบเดี๋ยวอาการหนักถึงขั้นหวาดระแวงคนรอบข้างเนี่ย
แล้วมีไปทำร้ายอะไรใครเข้าเนี่ยเดี๋ยวจะยุ่งกว่าเดิม
ชาวบ้านในพื้นที่วัดภูตภาวทองนะครับเชื่อว่าป่าที่อยู่ใกล้ใกล้วัดเนี่ย
ห่างจากวัดสักหนึ่งกิโลเมตรเป็นเมืองลับแลด้วยนะครับ ใครหลงเข้าไปเนี่ยจะหากันไม่เจอ
วันนี้คุณคารินก็ตามชาวบ้านเข้าไปไปทำพิธีในจุดที่บอกว่าเป็นประตูเมืองลับแหล่นะ
ชาวบ้านเขาก็เดินเท้ากันเข้าไปนะครับ เอาเครื่องเส้นไหว้ต่างๆไปไหว้นะครับ
ขอให้เจ้าป่าเจ้าเขาเปิดทางให้ทีมค้นหาได้เจอนายสถิตอย่างปลอดภัยนี่นะครับ
แล้วก็ไปไหว้รูปปั้นพ่อปู่พญานาคาราชมุจริน ซึ่งตั้งอยู่ที่วัดภูตภาวทองด้วยนะครับ
ไปไหว้เป็นครั้งที่สองแล้วนะเพราะว่าไหว้ไปครั้งนึงแล้วก็ยังไม่เจอ
ก็เลยกลับไปไหว้กันอีกครั้งหนึ่ง แต่ว่าวันนี้นะครับทางผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่บอกว่า
เจ้าหน้าที่ตัดสินใจยกเลิกภารกิจค้นหาเมื่อช่วงเย็นนะครับ
หลังจากที่ประเมินแล้วว่านายสถิตผู้สูญหาย น่าจะไม่ได้หลงเข้าไปในป่า
ประเมินกันแล้วนะครับ ผู้ใหญ่บ้านบอกว่าที่ประเมินแบบนี้
ยกเลิกภารกิจค้นหาในป่าก็เนื่องจากมีคนแจ้งมาตลอดหลายช่องทาง
ว่าเจอผู้ชายรูปร่างแต่งตัวลักษณะคล้ายกับนายสถิตผู้สูญหาย
ไปอยู่ในหลายชุมชนนะครับในทั่วเขตพื้นที่อุดรธานี
ขอนแก่นด้วยหนองบัวลำพูด้วยคืออาจจะฟังเหมือนหลายจังหวัดสามจังหวัด
แต่ความจริงมันมีเขตที่เป็นพื้นที่ติดต่อกันในพื้นที่ป่าแถวนี้นะครับ
ก็ยังพบสัญญาณวนเวียนอยู่ในพื้นที่ ตำบลบ้านถิ่นอำเภอโนนสังจังหวัดหนองบัวลำพู
ห่างจากวัดภูตภาวทองไปทางทิศตะวันตก ข้ามเขาช่องขาดไปสักสิบห้ากิโลเมตร
พอลงพื้นที่ไปหาไม่เจอตัวนะครับแล้วก็สัญญาณมือถือก็หายไป
คาดว่าอาจจะแบตเตอรี่หมดก็ได้เพราะว่าก็หนีหายมาสามวันแล้ว
เจ้าหน้าที่ก็เลยเชื่อว่าน่าจะไปหลบไปซ่อนตัวอยู่ในระแวกหมู่บ้านต่างนี่แหละ
เพราะว่าปกติแล้วเป็นคนที่ไม่ชอบวุ่นวายชอบเก็บตัว
น่าจะไม่ใช่หลงป่าแล้วนะครับ แต่ว่าชาวบ้านในส่วนที่เขาเชื่อว่า
ถูกบังตาไว้ในป่าเขาก็ยังทำพิธีเปิดป่าของเขากันต่อนะ

ก็มีข่าวตามมาเรื่อยเขาก็โทรมาบอกว่าเห็นอยู่ตรงโน้นตรงนี้ทางฝั่งเขาสวนกวางมั่งทางฝั่งอำเภอโนนสะอาดมั่งแล้วก็ว่าทาง โนนสัง เหมือนจะเห็นแต่เราไปแล้วก็ไม่เห็นนี่
มีสิ่งลี้ลับที่บังไม่ให้เห็นหรือยังไงประมาณนี้นะครับ

ปิดบังลูกหลานเอาไว้ก็ขอให้ท่าน

เพื่อให้มาหาลูกหาเมียหาพ่อหาแม่หาพี่หาน้อง

เอาเป็นว่าตอนนี้ทางครอบครัวก็ฝากแจ้งนะครับ
เผื่อใครพบเห็นผู้ชายคนนี้นะครับ

แต่ว่าตอนนี้เขาจะโกนศีรษะแล้วจะศีรษะโล้นแล้วนะครับ
แต่ก็นุ่งชุดขาวไปนะครับที่หายตัวไปจากวัดนะครับ
ถ้าใครแจ้ง ใครเจอนะครับแจ้งไปยังสพหนองวัวซอก็ได้นะครับ
หมายเลขโทรศัพท์ตามที่ขึ้นไว้ที่ หน้าจอนะครับทุกผู้ชมครับ
นี่นะฮะสพนวัวซอหมายเลขศูนย์สี่
หรือแจ้งหนึ่งเก้าหนึ่งก็ได้นะครับนะถ้าจะแจ้งเบอร์ง่ายนะครับ
หรือเบอร์ของผู้ใหญ่บ้านก็ได้นะครับในพวงเทพมณีนะฮะ ศูนย์ หก สอง อ่าศูนย์ หก สาม นะครับ
นี่นะฮะเผื่อใครพบเห็นเพราะเชื่อว่าน่าจะไปอยู่ตามพื้นที่ระแวกต่าง
ตามหมู่บ้านตามชุมชนมากกว่าจะไปอยู่ในป่า
ค่ะครับก็ช่วยตามตัวกันด้วยเพราะว่าถ้าเขามีอาการป่วยจริงเนี่ยก็ต้องได้รับการรักษานะคะ